ที่จังหวัดฉะเชิงเซาโอ้โหมันร้ายจริงนะ
เลื้อยเข้าไปในร้าวไก่ไปกินไก่สุดที่รัก
ที่บอกว่าสุดที่รักเพราะมันเป็นไก่ชนราคาแพง

นี่ครับไอ้ตัวการงูเหลือม

เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็จับออกมาจากเล้าไก่
ที่บ้านสวยน้ำใสหมู่ที่สามตำบลบางสมัครอำเภอ บางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรารัดไว้นานแล้วเหรอ

กินไก่ไปสองตัว ลายแตกเลยอะ คือมันกำลังจะย่อนออกมาเพราะในตัวมันมีไก่โอ้ย
ขออภัยคุณผู้ชมที่ถ้าทานข้าวอยู่ตอนนี้ผมขออภัยจริง

งูมันกำลังจะขย่อนออกมาครับย่อนไก่ออกมาฮะในนั้นมันมีไก่ชนของเจ้าของบ้านเขาเลี้ยงไว้หนึ่งตัวฮะ
โอ้โหนี่ดูสิครับ โอ้โห ลักษณะไม่ได้ตัวเดียวแล้ว มีมาอีกตัวเบิ้ลเลยเบิ้ลเลยโอ้โห
เจ้าหน้าที่คือที่ต้องปล่อยให้มันย่อนออกมาเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหม
อะไรคะ เขาบอกว่าเจ้าหน้าที่คุยกับมันดีๆแล้วบอกว่า ย่อนออกมาเลยนะ คุยยังไง
ถ้าไม่ย่อนออกมาเดี๋ยวไม่พากลับคืนสู่ธรรมชาติ
ไอ้งูตัวนี้มันก็ยอมย่อนออกมาแต่โดยดี
ค่ะ สุดท้ายก็อย่างที่เห็นแล้วครับโอ้โหพอมันขย่อนออกมาแล้ว
สุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็จะไปจับมันเนาะแต่มันกลายเป็นว่ามันดื้อ
นี่ดูดูเฮ้ยมันอาการดุร้ายเนี่ย ไม่ไปจะอยู่
ไม่ได้ต้องไปสุดท้ายเจ้าหน้าที่เขาก็จับนะฮะ
ใช้เวลาอยู่พักใหญ่ไอ้งูมันก็คงจะหมดแรงอะเนาะ
ก็ยอมพ่ายแพ้ไปแต่โดนดี
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพอไปดูความเสียหายที่เกิดขึ้น
โอ้โหไก่ชนที่งูเหลือมมันกินไปอะ

เป็นแม่ไก่ชนพันธุ์ดีด้วย

เป็นแม่พันธุ์คือมันจะอยู่คู่กันกับไก่ชนตัวผู้
แต่สองคู่นี้คือมันรวมราคาเป็นแสน

คือยังโชคดีเคราะห์ดีที่ยังเหลือไอ้ตัวผู้เอาไว้

อดอะใครจะฟักไข่
ก็ต้องไปหาตัวเมียใหม่มาอีกเอา

สงสารไก่ตัวผู้ด้วยโอ้โหโดดเดี่ยวเดียวดาย

แม่พันธุ์ไก่ชนชั้นดีไปซะละโถ
อะก็ระแวดระวังกันด้วยช่วงนี้หน้าฝนนะคะ